ขึ้นเจียงใหม่เจ้าหลายคนบอกว่าไปเจียงใหม่
ตอนนี้ก็อากาศดีนะ
อยากไปตัว เจ้า หนาวหนาว อยากไปตัวกะ ไปได้นะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไป ออบไปดูออบ
ออบเนี่ยภาษาเหนือภาษาเมืองแปลว่าช่องแคบที่มีทางน้ำไหล
เหมือนในภาพเลย เหมือนในภาพเลยนี่คือออบนะครับ
นี่คือความสวยงามของออบมืดแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ในหมู่บ้านปางต่อยปางต่อยนะครับ
หมู่สี่ตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าลาหูนะครับ
ลักษณะของออบมืดก็คล้ายออบหลวงนะครับ
มีลำน้ำแม่งัดไหลผ่านหน้าผาสูงระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งลำน้ำแม่งัดเป็นต้นกำเนิดของน้ำ
เขื่อนแม่งัดสมบูรณชนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่

ก็จะไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานที่ออบมืดแบบนี้นะครับ

แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนก็บ่สามารถที่จะไปเล่นได้

อ๋อช่วงหน้าแรงก็น้ำตื้นๆหน่อยเด็กๆเล่นได้ปลอดภัยดี
หน้าฝนลึกขนาดแล้วบอกน้ำแรงขนาดเลยนะฮะ

โดยนายจักรวรรดิเตชะรินหรือว่าครูศิลป
ครูประจำศูนย์การเรียนรู้
ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
บ้านปางตอยบอกว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเรียกว่าออบมืด

มีสายน้ำแม่งัดไหลผ่านตามหุบเขา
เหมือนกับออบหลวงที่หน้าผาสูงชัน
แสงแดดส่องลงมาไม่ถึงลำน้ำแม่งัดด้านล่าง
ทำให้บริเวณดังกล่าวมืดนะครับ

ซึ่งแปลว่าช่องแคบที่มีน้ำไหลผ่าน
แล้วก็มีความมืดอยู่ด้วย

จะได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของอำเภอพร้าวพร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยว
เข้าไปสัมผัสวิถีชนเผ่าลาหู
แล้วก็ชมธรรมชาติที่สวยงาม

โอ้โห น่าเที่ยวเนอะ ตอนนี้เริ่มเป็นที่นิยมนะเพราะว่าในโลกโซเชียล ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาเผยแพร่ภาพจะอี้ไปเนี่ยคนตามไปแอวนักเลย
และน้ำก็ตื้นเด็กก็เล่นได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือเล่นได้เหมือนกัน
แต่ว่าคือสำคัญคือปลอดภัยกับลูกนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบ
อาจจะเป็นเรื่องของอาหารเป็นของเครื่องดื่มนะคะเป็นสถานที่ ชื่ออะไรนะ
ออบ มืด อ๋อ ออบ มืดออบมืดที่ตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ